ยังเป็นช่วงที่หลายคนเดินทางไปท่องเที่ยวเวลาไปแหล่งท่องเที่ยวรถก็จะเยอะ
ใช่แล้วเป็นเลนที่แบบว่าสวนกันขึ้นเขาบ้างตรงไหนบ้างมันก็ต้องแบบต่อแถวกันไป
เข้าคิวกันไปแต่แน่นอนนะฮะมันก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนมักง่าย
ไม่ต่อคิวไม่ต่อแถวทำให้คนอื่นเดือดร้อนเหมือนคลิปดังต่อไปนี้ครับ
ไปดูคุณผู้ชมเห็นนะคันที่เขาถ่ายเนี่ยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
ค่ะ ไม่รู้จักต่อ คิว ไม่รู้จักอดทนไม่มีมารยาทขับ กินเลนหมด ไม่มีไม่รู้จักต่อคิวไม่รู้จักอดทนไม่มีมารยาทขับรถไม่มีวินัย ไปฟัง เสียงเขาก่อนแล้วกันนะฮะไม่ คนหนึ่งพามาอีกคนหนึ่งก็ตามอย่างเงี้ย
ว่าคนฝั่งนู้นเขาติดตั้งนานเห็นไหมฝั่งนู้นเขาติดตั้ง
เขาบีบ
ว่าแต่เฮ้ยโดนอะไร โดนอะไร รถคันกระจกรถ
เห็นไหมเขาหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายแล้วจะไปกันยังไง
คือเปิดเลนเองคือคันแรกมาคันอื่นตามมาเป็นพวนครับ
ลักษณะคือน่าจะเป็นเลนสวน เลนสวนแล้วฝั่งที่เขาอยู่เลนนี้เขาก็ไปไม่ได้ต้องวิ่งไหลทางเนี่ย
เอ้ยเป็นกรมทางหลวงเหรอคะเปิดทางใหม่ เปิดทางใหม่แล้วมันก็วุ่นวายไปหมด
ทีนี้มันก็ติดมากกว่าเดิมอีก นะฮะคือโอ้โหเขาบอกว่าเซ็งไปตามตามกันแหละครับ ใช่ค่ะ
ทำถูกกฎจราจรแท้ต้องกลับมาเป็นฝ่ายที่ต้องมาวิ่งไหลทางหลบเขาเองสุดท้ายโดนเฉียวกระจกมองข้างไปอีก
นะฮะคลิปนี้เป็นทางด้านของเพจเฮียขับรถนำไปโพสต์เอาไว้บอกว่าข้อความ
ถ้าจะเที่ยวก็ต้องทำขออภัยนะต้องอ่านตามที่เขาโพสต์นะคุณผู้ชม
ถ้าจะเที่ยวแล้วต้องทำสันดานงี้นอนอยู่บ้านซะ แล้วก็แฮชแท็ก เละเทะไทยแลนด์นะฮะ
โดยในเหตุการณ์ในคลิปเนี่ยชาวเน็ตก็บอกว่าน่าจะเป็นเส้นทางถนนเส้นวัดเขาแดงที่
จังหวัดนครนายกแหล่งท่องเที่ยวนะครับงานนี้ชาวเน็ตเห็นแล้วก็หัวเราะตามตามกันนะ
กับเหตุการณ์ที่จริงแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยเห็นจนชินชาแต่ว่าจริงแล้วมันผิดกฎหมายนะทำไม่ได้
แล้วก็เสี่ยงกับการเกิดอุบัติเหตุด้วยบางส่วนแนะนำให้จอดรถแล้วก็ลงไปถ่ายภาพ
เอาไปแจ้งกรมการขนส่งทางบกชี้เป้าได้เรื่องของรางวัลนำจับไปเลยดีกว่า
ถ่ายไปเลยเนี่ยผิดกฎหมายหมดหลายคันเลย นะฮะ อย่าทำแบบนี้แล้วกันนะครับ จริงจริง ผิดหมด